ไปนี้อาจจะต้องเปลี่ยนอารมณ์หน่อย

คือปัจจุบันนี้สังคมของเราคุณผู้ชมนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานไปเช้ากับเด็กแล้วเอาลูกไว้กับคุณตาคุณยาย
คุณผู้ชมเชื่อไหมเด็กคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
พ่อแม่เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตลูกนั้นเป็นอย่างไร
วันหนึ่งลูกโทรมาพ่อพาหนูไปหาหมอหน่อย
หนูเป็นประจำเดือนมันเลือดออกเยอะมากเลย

ถึงได้รู้ว่าลูกตั้งท้อง อายุคันเก้าเดือน
แล้วลูกทำแท้งเอง
จนมันตกเลือดจนแบบว่าลูกไม่ไหวแล้วอะปางตายแล้วถึงจะได้โทรไปหาพ่อว่าพาหนูไปหาหมอหน่อย คุณเห็นไหมยา
แล้วเอาร่างของเด็กไปซ่อนเอาไว้
คือพ่อไม่รู้บอกว่าก็ทำงานปกติคือลูกก็สภาพตัวเองก็ปกติก็ไม่รู้ว่าลูกท้อง
ลูกแบบไม่ได้แบบท้องป่องอะไรมากมายด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่น ท้องสาว
แล้วคุณตาคุณยายก็ไม่ทันสังเกตว่าหลานท้องป่อง
ลูกก็ไปเรียนตามปกติไม่รู้เลยว่ามีฟงมีแฟนอะไรจนมารู้ว่านี่แหละ
ลูกทำแท้งเองถึงได้ต้องพาไปหาหมอแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
เจ้าหน้าที่สพเมืองชุมพรได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ว่า
มีเด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดนี่ก็สักมห้าได้เนอ

มีอาการตกเลือดอย่างหนักนะฮะคืนสิบสามกุมภาพันธ์ประมาณสี่ทุ่มแน่นอน
วันนี้วาเลนไทยเมื่อวานนี้เขาทำแท้งคุณผู้ชมนะฮะ
คือไปสักถามถึงได้รู้ว่าน้องเนี่ยพยายามทำแท้งเองจนตกเลือดอย่างหนัก
แล้วก็เอาร่างของลูกตัวเองเนี่ยไปซ่อนเอาไว้เห็นไอ้รังสีแดงนั้น
คือเอาร่างของลูกเนี่ยไปซ่อนในรังอันนั้นแล้วลูกก็เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็ไปตรวจสอบก็ไปเจอจริง ที่มันตกใจคือทารกนั้นอายุคันเก้าเดือนแล้วอะ
คือจริงแล้วเด็กก็ใกล้จะคลอดแล้วแต่น้องไม่ได้บอกใครนะฮะ
แต่ตัดสินใจทำแท้งเองก่อนเอาร่างของลูกเนี่ยนะห่อด้วยผ้าขนหนูแล้วก็เอาไว้ในกล่องเนี้ย
แล้วก็ปิดอย่างมิดชิดเนี่ยฮะนี่นี่ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะครับ
เห็นไหมว่าทุกอย่างอวัยวะน้องครบแล้วน้องอายุคันเก้าเดือนแล้ว
จากการสอบถามพ่อของเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีคนนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กับตากับยายคือพ่อกับแม่เนี่ยทำงานเลิกดึกกลับมาก็ไม่ได้เจอกันเท่าไหร่
เมื่อวานลูกสาวโทรมาบอกว่าให้ไปรับกลับบ้านหน่อยเพราะว่าทะเลาะกับตากับยายก็เลยไปรับตัวกลับมา
จนกระทั่งตอนกลางคืนพ่อเนี่ยกำลังไปทำงานอยู่นะฮะลูกโทรมาพ่อพาหนูไปหาหมอหน่อยเป็นประจำเดือนลูกตกเลือดเยอะมากเลยพ่อก็รีบกลับไปพาไปหาหมอแล้วไม่ได้ถามอะไรกับลูกเลยนะฮะ
จนไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอโทรมาบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อฟังนะ ลูกสาวคุณพ่อทำแท้งเอง นะเพราะว่าจากการตรวจภายในก็ทราบใช่ไหมว่า ทำแท้งเองก็เลยกลับไปดูที่บ้านตำรวจก็ไปเต็มไปหมด นะฮะนี่ฮะพอเค้น ถาม ถูกต้อง เออ โอ้ ค่ะ นี่ไง มี ยาไงคุณนี่ไง ยาสอดทำแ
พอเค้นถามจึงรู้ว่าที่ปุ้ยพูดถูกต้องเลยเขาใช้ยาเหน็บทำแท้งด้วยตัวเองนะนะฮะแล้วเกิดอาการตกเลือดมากคือพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้เลยนะว่าลูกสาวท้องกับใคร ไม่รู้มาก่อนว่าลูกตั้งครรภ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าลูกเนี่ยไปเรียนทุกวันปกติ พ่อพอมารู้ว่าลูกทำแท้งตกใจคุณผู้ชมนะฮะตกใจทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าด้วยความเป็นลูกนะคุณพ่อก็ไม่ได้จะไปตอบว่าอะไรมากมายตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้
อาการปลอดภัยแล้วครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวถ้าเกิดน้องหายดีก็จะไปสอบปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อาจจะไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าตอนนี้ย้ำนะฮะการทำแท้งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ เพราะอายุครรภ์ของเด็กในท้องนั้นเก้าเดือนแล้วนะครับ นะฮะแล้วคงเป็นหน้าที่ของของพ่อแหละต้องถามลูกว่า ใช่ ใช่ค่ะ

ก็ต้องแบบอะเก็บเอาไว้แล้วก็เลี้ยงดูกันต่อไปใช่ไหมอืมนะครับลอง คุยกันในครอบครัว อืม ใช่ อืม อืม ครับค่ะแต่ว่าเด็กเด็กนะพอพลาดแล้วกลัวไงทุก คนแหละกลัวพ่อแม่ จะจะ ดุ ด่า ว่ากล่าวทั้งนั้นนะ ใช่นะฮะอ้าวมันมีทางออก ค่ะ กลัวพ่อแม่จะ เสียใจ ใช่ไหม